เพราะว่ามีน้องนักศึกษาคนหนึ่ง

ที่ว่างตรงอื่นไม่นั่ง

ผู้หญิง เขารู้จักกันมาก่อนไหม?
ผู้หญิงคนนี้ก็พยายามที่จะหลบจะเลี่ยง
แต่ว่าใกล้จะถึงจุดหมายปลายทาง

ผู้ชายเอาหนังสือพิมพ์มาปิดไว้ตรงหน้าตักของตัวเขาเอง
แล้วก็ทำท่าเหมือนช่วยตัวเองเนี่ย
มือกระยึกขยักกระยึกขยักแบบนี้ให้ผู้หญิงเห็น
ก่อนหน้านี้เอามือมาแตะที่ต้นขาของเธอ
หลังจากนั้นผู้ชายคนนี้เอาหนังสือพิมพ์มาปิดที่อวัยวะเพศ
ควักออกมาแล้วก็ช่วยตัวเองบนรถเมย์

ทั้งคลิปทั้งภาพนิ่งและข้อความเตือนภัย
บอกว่าน้องสาวของเธอเจอชายโรคจิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา

กำลังอาศัยรถโดยสารประจำทางกลับบ้านหลังเลิกเรียน
เป็นเส้นทางที่ใช้ประจำนะ
คือจากมหาวิทยาลัยราชพัฒน์สวนสุนันทา

ทั้งที่ที่นั่งอื่นในรถก็ยังว่างอยู่

จากนั้นชายคนนี้พยายามเข้ามาเบียดกับน้องสาว
เพื่อเอามือมาโดนต้นขา
น้องสาวก็พยายามขยับตัวบิดหนีแล้วนะ
ตอนแรกก็คิดว่าจะลุกเปลี่ยนที่นั่ง
แต่เห็นว่าระยะทางใกล้ถึงเป้าหมายแล้ว
ก็เลยต้องตัดสินใจทนนั่งต่อไปอีกสักพักหนึ่ง

เห็นชายคนเดิมพยายามนั่งช่วยตัวเองอยู่

พร้อมกับเหลียวมองเธอตลอดเวลา
ชายตามามองที่น้องสาวแบบคนโรคจิตเลย

ถ่ายคลิปจากนั้นก็โทรหาพี่เขยทันที
แล้วก็ชายโรคจิตรู้ตัวแล้วล่ะ

หลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปในโลกโซเชียลนะครับ

บางคนบอกว่าหากเจอเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้

อยู่บนรถเมย์ตะโกนได้

ยังไม่สามารถจับชายโรคจิตคนนี้มาดำเนินคดีได้
แต่ว่าภาพมันเผยแพร่ไปในโลกโซเชียลแล้ว
ก็จะฝากเจ้าหน้าที่ดูแลในเส้นทางรถเมษายนี้ด้วยนะครับ